อยากมาอัปเดตข่าวของนักร้องหนุ่มจากไหทองคำกันบ้างดีกว่า
นักร้องค่ายเนี่ยเขาคึกคักเหลือเกิน

โดยเฉพาะน้องฟอสสิทธิชัยคุณผู้ชม
คนนี้จับตาดูให้ดีนอกจากหน้าตาหล่อเกาหลีโอป้าแล้ว
ความสามารถก็ไม่ธรรมดา
จะมีผลงานให้แฟนติดตามกันเร็วนี้ด้วย

เจ้าตัวก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่า
พี่ผมดีใจมากเลย
มีโอกาสได้มาใช้นามสกุลหายทองคำ
โดยครั้งนี้ค่ะตั้งใจจะพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะ

แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจของน้องฟอสเนี่ย
ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเป็นหมอลำก็คือมีโอกาสไปไหว้ขอพร
รวมถึงได้ไปร้องเพลงให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วย
แม่ฮันนี่ศรีอีสานอย่างที่หลายคนทราบ
เป็นราชนีหมอลำที่หลายคนเนี่ยเขานับถือกัน
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หนุ่มฟอสเนี่ยเขาศรัทธาก็คือ
หลวงพ่อเจริญคุณผู้ชม
ถึงขั้นพกติดตัวไปตลอดเวลาเลยค่ะ
พกติดตัวแล้วมันอุ่นใจจริงคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ว่าน้องเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ห้าครั้งภายในสามเดือน
รอดมาได้ทุกครั้งเลย
แล้วตัวน้องเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ตัวน้องเองเชื่อสุดใจเลยว่าเป็นปฏิหารจากหลวงพ่อเจริญที่น้องเขานับถือมาตลอด

ฟังเสียงหนุ่มฮอตคนนี้กันสักหน่อยค่ะ
อันนี้เราไปได้มาจากตอนที่เราแบบไปกราบไหว้
แล้วก็ไปฝากเนื้อฝากตัวกับท่านครั้งแรกเลยครับ
ก่อนที่จะ เริ่มแบบร่วมงานกับระเบียบวัฒนศิลป์ครับ
เราเคยเกิดอุบัติเหตุครับห้าครั้งนะครับในในสามเดือน
รอดมาได้แต่ว่าครั้งที่หนักที่สุดก็คืออยู่ที่บุรีรำครับ
ซึ่ง หลับในแล้วก็เฉียวกับ รถขนย่าที่ข้างถนนครับ
แล้วก็รอดมาได้ครับก็ถือว่าชนหนัก
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะ
คิวงานแน่นนะคะยังไงก็ขอให้น้องปลอดภัยทุกทริปก็แล้วกันนะจ๊ะ
คุณผู้ชมพูดถึงหลวงพ่อเจริญหน่อยก็ละกัน
ไม่ใช่แค่มีน้องฟอสนับถือเท่านั้นนะคะ
หลายคนในวงการค่ะอย่างเช่นบอสบอยคุณผู้ชมค่ะ

น้องเบลนิพาดาก็นับถือหลวงพ่อเจริญเช่นเดียวกัน
ไปไหนมาไหนน่าจะปลอดภัยแล้วกัน

และที่สำคัญส่วนตัวได้เคยเจอได้ไปกราบไหว้ท่าน
ขัดเบาเป็นภาษาอีสานบอกว่าเบิ้งยูเดอร์ช่องสามสองนั่นน่ะ
กราบเรียนนามัศกาลพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ